ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ
ดูกันได้ทุกเพศทุกวัยไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอล
และในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับ
นักฟุตบอลดาวดวงใหม่ของทีมชาติไทย
ที่หลายคนต่างพูดถึงขณะนี้
เขาคือสิโรธฉัตรทอง

ยกกองถ่ายไปถ่ายทำถึงอุบลราชธานี
บุกถึงห้องนอนเลยทีเดียว

ไม่อาบน้ำจริงๆครับแบบไม่อาบเลยครับ

ที่ทำให้ทีมชาติไทยยกระดับตัวเอง
มาสู่ระดับเอเชียอย่างแท้จริง

ทั้งหมดนี้ติดตามกันได้เต็มๆในรายการ
เชียร์บอลไทยกับซิโก้

นี่คือรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้ครับ

พบกับเรื่องราวของฟุตบอลทีมชาติไทย

วันนี้ครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ
ไปท่องแดนอีสานนะครับ

ฮอตสุดๆเลยครับ แต่ก่อนที่เรา

ไปอัปเดตข่าวสารนะฮะในวงการ
ฟุตบอลไทยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา

ที่เป็นไฮไลท์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ

กับอาการบาดเจ็บของสหรัฐอยู่เย็น
ที่ได้รับบาดเจ็บกระดูกข้อเท้าหัก

ก็ได้ออกมาเปิดเผยหลังจากการผ่าตัดว่า

แต่ก็ได้กำลังใจจากเพื่อนร่วมทีมชาติ
และแฟนคลับในอินสตาแกรมมากมาย

ก๊อฟอดิศักดิ์ เจชนาทิพย์

ให้แฟนบอลชาวไทยก่อนกำหนดก็เป็นได้ครับ

ตอนนี้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคมนี้
และทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ทั้งหมดนี้ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหว

ตอนนี้ไปพบกับคุณศักดิ์สิทธิ์แท่งทองกันต่อเลยดีกว่าครับ

ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเรานะฮะ
ผมเองนะครับก็จะนำข่าวสารนะครับ

อัปเดตกันทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนนะครับ

ในแต่ละชาติในแต่ละทวีปนะครับ
ก็จะมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันนะครับ
อย่างสไตล์ของยุโรปนะครับนะฮะ
ผู้เล่นสูงใหญ่ร่างกายแข็งแรง
สไตล์การเล่นก็จะเปิดบอลจากด้านข้างนะครับ
และให้ศูนย์หน้าเนี่ยเขาทำประตู
ส่วนสไตล์การเล่นของทีมชาติไทยล่ะ

มันก็คือ

เราต้องมีสามคือผู้เล่นจะต้องมากกว่าในการที่จะลำเลียงบอลขึ้นไป
แล้วก็นักเตะไทยก็มีรูปร่างเล็ก
เราเล็กแต่เราไปเจอไซส์ยุโรป
ฉะนั้นวันนี้เราก็เลยคิดว่าถ้าเราออกบอลเร็ว
นักเตะไม่โดนปะทะ
ไม่โดนชนไม่โดนกระแทกมันก็ไม่มีการบาดเจ็บ
ลอดทั้งเกม แต่ถ้าเราดูอย่างเมสซี่เจใช่ไหมถ้าถ้าเลี้ยงเยอะ แล้วโดนคู่ต่อสู้ที่เป็นไซส์ยุโรปกระแทกหรือเตะครั้งเดียวปุ๊บเนี่ยแทบจะ ร้าวไปทั้งตัวเลย
เราไปฟังพร้อมๆกันดีกว่าครับ
เป้าหมายของพี่โก้ที่เข้ามาทำทีมชาติไทย
ซึ่งตอนพี่โก้เป็นผู้เล่นนะครับเราอยู่อันดับหกของเอเชียณตอนนั้น
แล้วก็อยู่อันดับประมาณสักสี่สิบกว่า
ห้าสิบนะของของโลกนะ
ฉะนั้นเส้นทางเราเคยผ่านมาแล้วแล้วทำไมมันหลุดไปไกลเหลือเกิน
ฉะนั้นสิ่งที่พี่โก้พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทีมชาติไทยเนี่ย
เห็นได้ว่าพัฒนาการ สามสี่ ปีที่ผ่านมามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะเรามีนักเต
ที่เป็นน้องเขาเรียกว่าสตาร์

ทีมชาติไทยก็มีตัวเลือกเยอะขึ้น
แล้วผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก

ไทยไทยไทย
อยากมากกว่ากับแฟนบอลด้วยซ้ำไปเพราะอะไร
เพราะถ้าพาทีมชาติไทยไปบอลโลกได้
มันคือความฝันสูงสุดที่เรามาทำงานโค้ชอยู่แล้วนะครับ

เพราะอะไรเพราะเชื่อว่าบอลไทยไปบอลโลกได้
ถ้าไม่มีความเชื่อคงไปทำอย่างอื่นแล้ว
คงไม่มายุ่งเกี่ยวกับวงการฟุตบอลแล้ว
แต่ขอให้ทุกคนสารต่อต้องให้เวลา ให้เวลากับผู้เล่นให้เวลากับระบบลีก
ให้เวลากับการทำงานของโค้ชให้เวลาของสมาคมที่จะเดินหน้านะครับ
พี่โก้เป็นโค้ชเนี่ยบอกน้องให้ เล่นให้เต็มที่ไม่ต้องกลัว

ออกมาเพราะอะไรวันนี้เราลงเล่นเขา
แต่ถ้าวันข้างหน้าถ้าเรากลัวเขาก็ได้แค่นั่งดูทีวี
ได้นั่งดูทีวีก็ได้เชียร์เขาหรือโอ้โหอยากลงไปเล่น
แต่วันนี้มีโอกาสลงไปเล่นแล้วก็ทำให้เต็มที่แค่นั้นเองนะ

ตามติดชีวิตกองหน้าตัวใหม่ดาวโรด
สิโรธฉัดทองเจ้าปีโป้ครับ
เจอย่างเงี้ยไปญี่ปุ่น อิจฉาเขาไหม?
เรามีต้นทุนน้อยกว่าเขาแต่ว่า
ถ้าเราทำให้ไปเทียบเท่าเขาได้ผมว่ามันมันโอเคเลยนะ เราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย